เมื่อวานนี้คุณเต้มงคลกิจนะฮะก็ไปทำพิธีอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
วันนี้ก็มาทำพิธีอีกรอบหนึ่งแล้วนะฮะเพราะว่าถือว่าเป็นพิธีที่มาแก้บน
คือเมื่อวานบนบานสารกล่าวเอาไว้ขอให้เจอร่างของคุณแตงโมนี่
อย่างที่เราเห็นนะครับเมื่อวานนี้ก็ล่องเรือในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
แล้วก็พาเพื่อนผู้หญิงนะฮะไปโปรยดอกไม้นะครับ
วันนี้ครับทางเต้มงคลกิจนะฮะลงพื้นที่ใต้สะพานพระรามเจ็ด
นำของมาเส้นไหว้ตามสัญญาเอาไว้นะฮะโดยบอกว่าตัวเขาเองเนี่ย
เป็นคนรักษาคำพูดและจะไม่ผิดคำพูดกับสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ
วันนี้ได้นำทูบหนึ่งร้อยแปดดอกเนื้อสัตว์สุกและดิบขนมและน้ำ
มาเป็นเครื่องเส้นไหว้เพราะเมื่อวานนะฮะได้มีการบนหลวงพ่อเก้า
ค้างคาวแล้วก็ไหว้สัมภเวษีที่อยู่ใต้สะพานพระรามเจ็ด
กับริมแม่น้ำเจ้าพญาขอให้เปิดทางให้พบร่างของแตงโมหากพบเนี่ย
จะนำเครื่องเส้นไหว้เหล่านี้มาไหว้นะครับ
แล้ววันนี้ก็มาจริงนะฮะ เส้นไหว้ในสิ่งที่เราคิดว่า
ดวงวิญญาณที่เขายังไม่ไปเกิดเขาก็ยังสิงสถิตอยู่ตรงจุดที่เขาตาย
จนกว่าจะครบรอบจนกว่าถึงแบบมันแบบเรียกหมดกรรมพอดีอะ
จะไปไปเกิดไปจุติเป็นอะไรได้ ซึ่งตรงจุดเนี้ยโดยส่วนใหญ่
ญาติพี่น้องจะไม่ค่อยทำบุญให้ค่ะโดยส่วนใหญ่พี่น้องจะไม่ค่อยทำบุญให้
เราก็ในฐานะที่เราเป็นคนที่จุดทูปบอก เราก็บอกให้ช่วย
ก็ทำบุญสังฆฐานให้ หลังจากที่ทูบหมดดอกนะหมายถึงจุดไปแล้วหมดดอกนะ
คุณเต้ก็จะแจกจ่ายเครื่องเส้นไหว้ให้กับคนยากไร้ในระแวกนี้นะครับ
ส่วนความคืบหน้าในคดีของแตงโมนะฮะวันนี้ผู้การภาคหนึ่ง

ก็มาประชุมคลี่คลายคดีด้วยตนเองนะ
บอกว่าวันนี้จะมีกระติกแล้วก็แซนมาให้ปากคำ
ว่าทั้งสองคนจะตอบทุกข้อสงสัย

สองเรื่องของการทะเลาะกันบนเรือหรือเปล่า
ตำรวจก็จะไม่ตัดประเด็นที่แม่แตงโมสงสัยนะครับ
ส่วนมีรายงานออกมานะฮะว่าจริงแล้วเนี่ย
กระติกผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมแล้วก็แซนผู้หญิงคนหนึ่ง
ที่อยู่บนเรือย่องเงียบมาให้ปากคำเมื่อเช้านะ
แต่สุดท้ายวนรถออกไปจากสพเมืองนนทบุรีนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญทนายของปตนุพัฒน์นะครับ
แล้วก็โรเบิร์ตภัยบูลซึ่งถูกออกหมายจับสามข้อหา
กระทำการโดยประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิต
เรือขาดการต่อภาษีและขับเรือโดยไม่มีใบอนุญาตนะครับ
จริงแล้วนะมากันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วประมาณสักทุ่มหนึ่ง
สอบปากคำทั้งคืนแล้วครับแล้ววันนี้อาจจะมีการคุมตัว
ขออำนาจศาลฝากขังผลัดแรกโดยคัดค้านการประกันตัวนะครับ
วงเงินคนละสองแสนบาทด้วย
ส่วนเรื่องของคดีตอนนี้สอบปากคำไปแล้วแปดปาก
และมีพยานแวดล้อมอีกหนึ่งปากด้วยนะครับ
นี่คือความคืบหน้าในวันนี้ทั้งหมดนะครับ